คุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องเป็นราวจนได้สำหรับเรื่องนี้
ว่าเธอในสายฟาดสายแรงหรือ เปล่า ว่าแบบนี้ อืมอืม อืมค่ะ
นางเอกเขาไม่ทำกันนะเธออุ้ยเขาแรงอยู่นะ

หวานใจของน้องโบเมลาดาเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดอะเนาะ

หนุ่มอาเล็กเนี่ยยอมรับว่าเลยค่ะ
เข้าใจในสิ่งที่แฟนตัวเองเลือกทำ

เลยรู้ว่าอักษรตัวอักษรที่โบเขาพิมพ์ออกไปมันจะมีน้ำเสียงประมาณไหน
มันเหมือนกับเป็นการแบบหยิกแกมหยอกมากกว่าพี่
และทุกคำสังเกตได้โบเนี่ยไม่มีคำหยาบคายเลยนะ
ซึ่งส่วนตัวค่ะถ้าเห็นว่าอะไรมันแรงไปก็จะคอยเตือนอยู่แล้วนะ

เรียกว่านั่นก็คือเป็นความคิดที่ที่ค่อนข้าง ที่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
เพราะว่าเพราะว่าจะเป็นนางเอกหรือพระเอกหรือจะเป็น ตัวร้ายหรือจะเป็นเล่นเป็นใคร
คือเขาเป็นนักแสดงและเขาเป็นมนุษย์เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตเหมือนกันทุกคนครับผม
ก็ คือเล็กเข้าใจแหละคนที่มาเตือนบางคนก็อาจจะหวังดี
ทุกอย่างถ้าเกิดว่ามันมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่านี้
มันก็โลกก็คงจะน่าอยู่ขึ้นครับ
ถ้าเกิดว่ามันแรงไปหรือมันมันเริ่มที่จะดูก้าวร้าวหรือว่ารุนแรงเกินไป
เล็กก็ต้องเตือนแต่ว่ามันเล็กเท่าที่ผ่านมาเล็กรู้สึกมันไม่ได้ ไม่ได้รุนแรง อ่านะคะ อะส่วนตอนนี้น้องโบจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เกิด อุบัติเหตุจนเอ็นข้อเท้าอักเสบค่ะ ทั้งๆที่ยังมีงานค้างไว้อยู่มากมายนะ ไหนจะคอนเสิร์ตใหญ่อีกนะแต่ที่ต้องขึ้นโชว์สุดสัปดาห์นี้อีก อเล็กค่ะก็ยอมรับว่าเป็นห่วงเหมือนค่ะ ค่ะ อืมเออ ค่ะ อืม
กันเลยรับส่งข้าวส่งน้ำไว้ให้ก่อนโอ้น่ารัก นะส่วนตอนถามว่าน้องป่วยแบบนี้ขี้อ้อนนะเปล่าอุ้ยคุณผู้ชมนักข่าวเจอเซอร์ไพรส์เลยจะเซอร์ไพรส์ อะไรเอาไปฟังจ้า อืม ค่ะค่ะอ้อ เขาทำงานทุกวันเลยเขาไม่เขาเขาไม่มีท่าทีอ้อนเลย
แบบ เจ็บก็ไม่มีเลย
มีแต่เล็กเมื่อวานนี้เมื่อวานวิ่งเยอะไปหน่อยเจ็บเข่า
อนใครล่ะคราวนี้เชอรี่มันกลับกันคู่นี้แต่ยังไงก็น่ารักทั้งคู่นะคะ